แต่งครั้งเดียวนะคะ แต่งมันสี่รอบสี่เดือนไปเลยจ้า จริงเดี๋ยวเล่าให้ฟังแต่งงานเนี่ยนะแม่
ชรจินดาโชธคุณผู้ชมนะคะ ล่าสุดออกมาเปิดใจนะคะ ว่าได้เลิกดีเตรียมลั่น
ระคังวิวาแฟนสาวคุณเพชรพิพัชชาเขาเป็นแบบดีไซเนอร์แบรนด์ดัง

แต่งานแต่งอย่างที่บอกไปนะคะไม่ธรรมดา

ไม่เกี่ยวนะคะแต่ว่าไม่ธรรมดาจริงค่ะ
เพราะว่าแพลนจัดงานใหญ่สี่งานสี่วัน

เริ่มจากทำบุญในเดือนกรกฎาคมเดือนหน้า
ต่อมาจัดพิธีมั่นสิงหาคม

ให้ผู้หลักผู้ใหญ่ได้มารวมตัวกัน

ในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้

เป็นสถานที่ที่แบบว่าไปออกเดทด้วยกันครั้งแรก

ไปเที่ยวน้ำกันเทื่อแรกเออนะคะ

ตอนนี้เตรียมงานไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ
ซึ่งงานแต่งทั้งสี่งานก็หลายคนก็เมาส์มอยบอกว่า

เอาตามความเหมาะสมครอบครัวสะดวกแบบนี้นะคะ

แต่งงานเสร็จปุ๊บก็ไม่ทิ้งวงการนะคะ
แต่ว่ารับงานน้อยลงจะรับละครนะคะ

พยายามไม่หายให้นานนักนะครับก็

ฉลองเชียงรายคือสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดใช่ไหมครับ เอ่อวันยังไม่ fix ครับเพราะว่า

ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ